นับถอยหลังอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันลอยกระทงแล้วนะคะ
เพื่อเป็นการตอบโจทย์เทรนด์ของคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม
วันนี้ชมพู่จะพาไปดูไอเดียสุดเจ๋งในการทำกระทงจากเศษใบไม้แห้งค่ะ
นอกจากเป็นการลดขยะแล้วนะคะ ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
นี่คือผลงานการทำกระทงจากเศษใบไม้นะคะคุณผู้ชมในพื้นที่ตำบลขี้เหล็ก
อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งชาวบ้านแล้วก็กลุ่มวิสาหกิจชุมชน
สร้างป่าสร้างรายได้ได้มีการเพิ่มมูลค่าใบไม้
ด้วยการทำจานใบไม้จากใบตองตึงนะคะใบตองตึงเนี่ยเป็นใบไม้ขนาดใหญ่มากๆ
แล้วก็มีการทำฐานกระทงจากใบตองตึงค่ะในช่วงเทศกาลลอยกระทงที่จะถึงนี้
คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน เพื่อเป็นการส่งเสริมการจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ในการเกษตร
แล้วก็เป็นการจัดการกับเศษขยะเศษใบไม้อย่างเหมาะสม
คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าการใช้ใบตองตึงเป็นวัสดุในการทำกระทงเนี่ย
ยังถือว่าเป็นการลอยกระทงแบบรักโลกไม่ทำลายแหล่งน้ำลำคลองในธรรมชาติอีกด้วย
ส่วนใครที่อาจจะไม่มีใบตองตึงก็สามารถใช้วัสดุอื่นๆแทนได้
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวชมพู่มาแจกไอเดียกันหน่อยนะคะ
ใครที่กำลังจะทำกระทงไปลอยเองค่ะ
อยากจะได้กระทงแบบรักโลกย่อยสลายเร็วด้วยวัสดุใกล้ตัว
เดี๋ยวชมพู่พาเริ่มต้นด้วยการหาตัวต้นกล้วยกันหน่อยนะคะ
ต้นกล้วยใบตองต้นกล้วยเองก็ใช้เวลาในการย่อยสลายเร็วเหมือนกันประมาณสิบสี่วัน
ส่วนใครที่ไม่มีต้นกล้วยใกล้บ้านอาจจะลองหากระทงจากกาบกล้วยกาบมะพร้าว
กระทงจากกะลามะพร้าว กระทงผัก กระทงน้ำแข็ง
หรือไอเดียสุดเจ๋งคือลอยกระทงออนไลน์ในเว็บไซต์ต่างๆ
เป็นการไม่เพิ่มขยะให้กับแหล่งน้ำในธรรมชาติด้วย
ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการลอยกระทงแบบยั่งยืนนะคะ
ในวันลอยกระทงนี้ค่ะเราอยากจะชวนทุกคนแล้วก็อยากจะชวนคุณผู้ชมทางบ้านด้วย
ใครที่ไปลอยกระทงไม่ว่าจะไปกันหลายคนไปทั้งครอบครัวไปเป็นคู่รัก
ลองที่จะลอยกระทงแค่หนึ่งใบลอยกระทงหนึ่งอันนะคะ
เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถลดปริมาณขยะจากการลอยกระทงได้อีกด้วยค่ะ